ติดตามความคืบหน้าของคดีครูจอมทรัพย์กันหน่อยนะครับ
ทางด้านอดีตสามีครูจอมทรัพย์พร้อมพยานคนสำคัญติดต่อเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
เนื่องจากว่าถูกดำเนินคดีในข้อหาไปร่วมกันตั้งขบวนการรับผิดแทนครูจอมทรัพย์ในข้อหาขับรถชนคนตายครับ

เพื่อสรุปเอกสารหลักฐานวางแนวทางเอาผิด
พร้อมขยายผลเชื่อมโยงไปยังผู้ร่วมขบวนการคนอื่น
ซึ่งครูอ๋องก็ยังคงให้การนะครับว่าเป็นผู้ดำเนินการทุกอย่างเพียงคนเดียว
แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
ที่จะเชื่อมโยงไปถึงครูจอมทรัพย์
แต่ก็ยืนยันนะครับว่าตัวครูเองนั้นรับรู้ตั้งแต่ต้นในการวางแผนช่วยเหลือดังกล่าว
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับว่ามีหลักฐานสามารถเอาผิดได้ทั้งหมด
และวันนี้ก็จะนำตัวครูอ๋องไปฝากหางที่ศาลจังหวัดนครพนม
หลังควบคุมตัวชั่วครามรอการสอบสวนครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง
และต้องรอผลการพิจารณาว่าสารนั้นจะให้การประกันตัวหรือไม่
ส่วนครูจอมทรัพย์สารได้ยกคำร้องประกันตัวพร้อมนำตัวไปคุมขัง
รอการพิจารณาคดีตั้งแต่เมื่อวานครับ
ขณะที่ในสับวาปีอายุ หกสิบเอ็ด ปีพร้อมนางจันวาปีอายุ ห้าสิบเก้า ปีภรรยา

กับผู้ร่วมขบวนการครูจอมทรัพย์เบื้องต้นทั้งหมดแปดคน

ครับคือครูอ๋องครูจอมทรัพย์นายสับวาปี

ครับ ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนะครับนายนิรันดร์แสงเมืองโคตรอดีตสามีของครูจอม
พร้อมด้วยนางทัศนีหานพยักษ
ซึ่งเป็นพยานคนสำคัญที่เหลืออีกสองคนในคดีนี้
ติดต่อขอเข้ารายงานตัวกับพนักงานสอบสวน
ที่สถานีตำรวจพระซองของอำเภอนาแก่

เมืองต้นก็สอบปากคำไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนจะมีการปล่อยตัวชั่วคราวพร้อมทั้งยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
เพราะว่าต้องรอขบวนการสอบสวนและพยานหลักฐาน
เพราะผู้ถูกกล่าวหานั้นมีอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
โดยสามีอดีตสามีของครูจอมทรัพย์นั้น
มีตำแหน่งรับราชการเป็นถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแห่งหนึ่งครับ
สอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องครบถ้วนก็จะมีการเรียกตัวมาสอบประคำเพิ่มเติม
เพื่อพิจารณาตามความผิด
แต่เบื้องต้นพบว่ามีหลักฐานเชื่อมโยงไปทั้งสองคนแล้ว
แต่จะเข้าข่ายความผิดมากน้อยเพียงใดนั้นต้องรอการพิจารณา
เนื่องจากว่านายนิรันดิ์นั้นเคยให้การช่วยเหลือกับตำรวจส่วนนางทัศนี
ยังพบหลักฐานสำคัญว่าให้การขัดแย้งกันอยู่
ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนกับการเบิกความเพื่อไต่สวนหรือคดีครับ
จากนี้การสอบสวนขยายผลพยานเพิ่มเติม
อยู่ระหว่างการดำเนินการแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ทั้งส่วนของกระทรวงยุติธรรม ดี เอส ไอ ไปให้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
ส่วนบุคคลใดจะเข้าข่ายความผิดหรือไม่ต้องรอพยานหลักฐาน
ว่าจะมีความเชื่อมโยงมากน้อยแค่ไหน
แต่ไม่ได้หมายความนะครับว่ามีความผิดทุกราย
รายนั้นเป็นการสอบส่วนเพิ่มเติมเพื่อรับทราบข้อที่จริง
แล้วก็นำไปประกอบดำเนินคดีกับขบวนการนี้เท่านั้นครับ